เนี่ยค่ะขณะเดียวกันความคืบหน้าในวันนี้ค่ะ
ไปประชุมชุดคลี่คลายคดี
เพื่อที่จะเร่งหาสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโม
แล้วก็มีการสั่งตรวจสอบเสื้อผ้า
ที่ใช้ในการสวมใส่ในวันเกิดเหตุด้วย

ความคืบหน้าทางคดีนี้ก็คือประมาณเก้าโมงครึ่ง
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจนำวัตถุพยาน
ใส่ถุงกระดาษขนาดใหญ่สองถุง
ค่ะข้างในนั้นเป็นหลักฐานที่เก็บได้จากบนเรือ
ก็มีแก้ววายขวดวายขวดน้ำใบพัดเรือแล้วก็หลักฐานอื่น
รวมถึงเอกสารการตรวจพิสูจน์เอามามอบให้กับพนักงานสอบสวน
แล้วก็ร่วมประชุมกับชุดคลี่คลายคดีถึงการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
หลังจากที่เมื่อคืนนี้ก็ได้พาแซนไปจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันแพทย์จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ก็มาร่วมประชุมกับชุดคลี่คลายคดีด้วยนะคะ
นำเอกสารผลการชนสูตรมาชี้แจงรายละเอียดในที่ประชุม
เพื่อที่จะพิจารณาถึงสาเหตุการเสียชีวิต
รวมถึงร่องรอยที่พบตามร่างกายของคุณตังโมด้วย

นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
สั่งการให้นำเสื้อผ้าที่ทั้งห้าคนสวมใส่ในคืนนั้น
มาตรวจสอบว่ามีลักษณะเหมือนรอยขาดหรือเปล่า